ข่าวนี้แล้วคุณผู้ชมที่เราชวนคุยที่จังหวัดเชียงใหม่พ่อค้าหมูปิ้งนะ
ก็ก่อเตาพัดควันก็ขึ้น

ฝูงพึ่งหลวงผมใช้คำว่าฝูง

เขานึกว่ามีเรื่องกับใครมาก็หนีกันหมดกลัวโดนลูกหลงไง นี่แหละครับเขาไม่คิดว่าพี่เขาหนีฝูงผึ้งมาโอ้เขาตกใจมากครับคือสาเหตุเขาคิดว่ามาจาก
ควันหมูปิ้งแหละนะแต่คุณผู้ชมครับ
ไม่ได้พี่ผู้หญิงเจ้าของร้านนี้ช่วยไว้นะนะครับไม่รู้เขาจะเป็นยังไงลองฟังพี่ผู้หญิงเขาหน่อยฮะ นี่ครับ อ๋อ พี่เขาเนี่ยนี่เขาเล่าว่าเปิดประตู เปิดประตูเสร็จปั๊บโยนผ้าปูโต๊ะอ่าฟังเสียงพี่เขาหน่อย ครับ ตอนแรกน้อง

เปิดประตูให้เข้ามาแต่จังหวะนั้นคือแบบผึ้งมันประชิดตัวพี่เขาเยอะมากๆเลยอย่างเงี้ยมันไม่มีจังหวะเปิดเข้ามาน้องก็เลยเอาผ้าปูโต๊ะเนี่ยค่ะผ้ายางนะคะโยนไปให้พี่เขาแล้วก็คุมตัวไว้ก่อนแล้วน้องก็ช่วยคีบเอาเหล็ก
ในผึ้งหลวงออกให้ คือแบบถ้าที่ศีรษะก็จะประมาณ สี่ห้า จุดได้ แล้วก็ตามหลังตามตัวอีกค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ช มฮะ แล้วรังผึ้งอยู่ไหนอะเบิร์ต รังผึ้งก็อยู่ไอ้หอที่ที่พี่เขาวิ่งเข้าไปตอนแรกอะ มันอยู่ชั้นสี่คุณผู้ชม มัน อยู่ชั้นสี่ ดูอะรัง รังเล็กเลยมั้ง โอ้โห นี่แหละครับคาดว่ามันทำรังอยู่ โอ้โ ฮ เออ ค่ะ นี่นี่นี่คุณผู้ชมเดี๋ยว ดูเดี๋ยวดูอันนี้คือชั้นสี่นะโอ้ ย โอ๊ย นี่ไง
สักเดือนกว่าแล้ว ชั้นสี่เหรอพี่เบิร์ตแปลว่าควันของหมูปิ้งเตาหมูปิ้งมัน ลอย ขึ้นไปแบบคือ คือ มันเป็นมันเป็นข่าวเคราะห์ดอมน้ำแข็งคุณผู้ ชมครับ
คือทุกทีพี่ก็บอกว่าก็ก่อไฟแบบนี้ทุกเช้า

รมดาเนี่ยลมมันพัดไปทิศเหนือ

ปรากฏ ว่ามัน ไปโดนรังผึ้งเข้านี่แหละครับ โดนตรงรังผึ้งพอดีอืมครับ
ขอขอบคุณพี่ผู้หญิงคนนั้นจริงที่ช่วยชีวิตพี่ผู้ชายคนนี้เอาไว้

แล้วก็เปิดประตูให้เข้ามาหลบในร้านก่อนไม่นั้นแย่แน่

คือเขาไม่ได้แพ้ไอ้พวกแบบเหล็กใน

แต่ว่าวันรุ่งขึ้นก็ไปขายหมูปิ้งได้ตามปกติ
เขาก็บอกว่าผมไม่แพ้ก็ยังโชคดีหน่อย